ช่วงเวลาแบบนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักหมอบุญแล้วนะครับ

เมื่อวานนี้ตามกันมาทั้งวันแล้ววันนี้ต้องตามความคืบหน้าด้วย
กรณีที่ว่าหมอบุญได้มีการดิวกับทางไฟเซอร์
เพื่อจะเอาวัคซีนไฟเซอร์เข้ามาถึงยี่สิบล้านโดสได้จริงหรือไม่
เล่าย้อนสักนิดหนึ่งคือเมื่อวานเราตามข่าวกันมาทั้งวันนะครับ
กรณีที่นายแพทย์บุญวนาศิลป์ประธานกรรมการบริษัท
ได้ออกมาเปิดเผยบอกว่าตอนนี้คือ
ได้มีการดิวจะเอาไฟเซอร์เข้ามาในบ้านเรา ยี่สิบ ล้านโดส
แต่การดีลเป็นการดีลผ่านหน่วยงานของรัฐ
ที่เป็นหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตทางกฎหมาย
สามารถดำเนินการเป็นผู้สั่งซื้อไฟเซอร์
จากต่างประเทศเข้ามาในบ้านเราได้ ยี่สิบ ล้านโดส
ได้ยินแบบนี้นะฮะหลายคนตื่นเต้นครับว่าโอ้โห
อย่างหมอบุญเองเราก็มองภาพเป็นภาพของโรงพยาบาลเอกชนใช่ไหม
ก็หมายถึงว่าโรงพยาบาลเอกชนดิวไฟเซอร์มาได้จริงนะฮะ
ทีนี้ครับเมื่อวานก็รอเพราะหมอบุญบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีการ
จรดปากกาเซ็นสัญญากันระหว่างหน่วยงานของรัฐ
ซึ่งเป็นตัวแทนที่ถูกต้องกับทางบริษัทไฟเซอร์ในต่างประเทศนะครับ
เราก็ต้องไปถามหมอบุญอ้าวหมอบุญตกลงยังไง
หมอบุญบอกโอ๊ยอย่าไปตกอกตกใจกับข่าวนี้เลย

เพราะการจะจัดซื้อไฟเซอร์มาจากต่างประเทศเอาเข้าไทยได้
ไฟเซอร์เขาก็มีการประกาศตัวอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
ขายให้กับรัฐบาลของแต่ละประเทศเท่านั้น
ก็ไม่ได้ไปดิวกับเขาโดยตรงนี่
ผมก็บอกพวกคุณแล้วว่าผมเนี่ยดีลโดยให้หน่วยงานของรัฐ
ที่เป็นหน่วยงานกลางถูกต้องตามกฎหมาย

และและเสร็จทีนี้เนี่ยเราเรา คืนนี้กำลังคืนนี้คืนนี้เสร็จแล้วเพราะตอนนี้ดูสัญญากันอยู่
แต่เบื้องต้นน่ะวันนี้เซ็นแน่ๆใช่ไหมหมอ ไม่ไม่
ไม่แน่แล้วเพราะสัญญามันต้องสามสิบกว่าหน้าสี่สัญญา
ทนาย กำลังร่างผมก็นั่งนั่งดูกันอยู่เนี่ย อืม
นี่ฮะนักข่าวของเราถามหมอบุญเมื่อวานนี้
วานเนี่ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่แล้วนะครับ

และเมื่อวานมีติ่งประเด็นนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
มีรายงานว่าราคาหุ้นของผู้ประกอบการโรงพยาบาลพุ่งขึ้นกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์
จะนำเข้าวัคซีนไฟเซอร์
โอ้โหหลายคนโยงไปเรื่องของการปั่นหุ้นเลย
ใช่ก็บอกว่าทำแบบนี้ต้องการจะปั่นหุ้นหรือเปล่า
ครับเมื่อวานเราก็ถามหมอบุญหมอบุญปั่นหุ้นไหม
หมอบุญบอกโอ๊ยไม่ได้ปั่นหุ้นไม่ได้คิดจะปั่นหุ้นอะไรเลยนะครับ

พบว่านายแพทย์บุญได้ทยอยซื้อหุ้น
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
จนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมจำนวน เก้า ครั้งนะครับ
รวม หนึ่งล้านห้าหมื่น หุ้น
รวมมูลค่าณปัจจุบันถึง สามสิบสาม ล้านบาทครับ
ตามต่อเมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานก็ถือว่า

ในการที่จะดีลในการที่จะเซ็นสัญญาให้ไฟเซอร์
ส่งเข้ามาที่บ้านเรา ยี่สิบ ล้านโดส

ถ้าใช้ภาษาง่ายนะคุณโทรจิก
จิกตลอดเลยว่าหมอบุญตกลงว่ายังไง

บอกว่านี่ครับความคืบหน้าในการดิวจัดซื้อไฟเซอร์นี้

สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย
หรือว่ากรตสั่งห้ามไม่ให้พูดอะไรแล้ว
เพราะ เกรงว่าจะเข้าข่ายปั่น หุ้น ก็ คือวัคซีน ป้องกันโรคได้สูง

ผมขอ ให้ท่าน สอบถามกับทีม ทนาย ตัวแทนในการ เจรจา การฉีดวัคซีนเอ็ม อาร์ เอ็นเอทั้งของ ไฟเซอร์และโมเดอร์นานั้น

เราก็ขอนะขออีกเรื่องได้ไหมหมอบุญ
ขอถามจริงหน่วยงานรัฐหน่วยงานกลางหน่วยไหน
ที่ดิวซื้อไฟเซอร์ให้หมอบุญ
ดิฉันว่าตอนแรกหมอบุญปฏิเสธที่จะตอบเรื่องนี้นะ
เพราะเขาบอกว่าต้องให้เขามาแถลงเองใช่ไหม

ปฏิเสธอยู่นะฮะบอกมันพูดไม่ได้

เขาห้ามพูดห้ามแจ้งห้ามแถลงไข
คือเราก็อยากรู้ถ้าหมอบุญพูดมานะหน่วยงานนั้น
ทีมข่าวจะได้ไปตามที่หน่วยงานนั้นด้วย

แล้วสื่อเอาจริงทุกช่องถามแต่คำถามนี้
แต่หมอบุญก็ไม่เคยบอกเลยนะ เออนะฮะ

ให้สัมภาษณ์อะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้วนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทางผู้บริหาร

มูลค่ากว่าเจ็ดร้อยแปดสิบล้านบาท
ที่ได้นำไปจ่ายให้องค์การเพศรัชกรรม

รูปนี้ถ่ายที่อพคือองค์การเพศสัตว์

โดยนางสาวสุวดียังระบุด้วยนะฮะว่า

หลักฐานมีอยู่ในเว็บของกรต.

ส่วนกลางปีหยุดซื้อเพราะบริษัทมี

เพื่อบริหารเงินสดและประคองราคา
ในช่วงวิกฤตราคาหุ้นผันผวนโควิด
ระบาดค่ะ แล้วก็แฮชแท็ก save หมอบุญ จากไฟเซอร์จากเรื่องของการดีลไฟเซอร์ ยี่สิบ ล้านโดสของหมอบุญ ค่ะ เออ
คนที่เกี่ยวข้องก็ต้องออกมาแจงเรื่องของหุ้น
ขั้นตอนในสัปดาห์นี้คือจ่ายเงินให้องค์การเพศรัชกรรมเขา
คุณดิวไว้กี่ล้านโดสอะไรก็ว่าไป
คุณจ่ายเงินให้องค์การเพศสัตว์องค์การเพศสัตว์รวบรวมเงินจากโรงพยาบาลเอกชน
จากอพองค์การเพศสัตว์
ใช่แต่ทีนี้อยากรู้ไหมคะเกี่ยวกับหลักการนำเข้าวัคซีน
ใช่ค่ะคือไปถามทางเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา
คุณหมอภัยศาลดั่นคุ้มเปิดเผยเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าเวลานำเข้าวัคซีนเนี่ยนะคนที่ขึ้นทะเบียนเนี่ย
เป็นผู้ที่ได้รับอนุญาต แต่ถ้าเกิดว่ามีการดีลกับผู้ผลิตในต่างประเทศโดยตรง
และผู้ผลิตในต่างประเทศยอมให้มีตัวแทนเพิ่มเติมเนี่ยทำได้นะ
ผ่านทางเอกชนแล้วก็ตัวกลางของหน่วยงานรัฐ
มาได้จริงหรือไม่ ยี่สิบ ล้านโดส